เขาตั้งกระทู้ไว้ในพันทิพย์เลยบอกว่า

เรื่องของเรื่องเนี่ยเขามาตั้งกระทู้เอาไว้ในพันทิป ดอท คอม นะคะ

มีการเก็บเงินในสถานีที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จ
ซึ่งก็คือสถานีเสนาร่วมแล้วก็สถานีศึกษาวิทยา
เขาเลยตั้งข้อสงสัยว่าอ้าวสร้างไม่เสร็จแต่ต้องต้องผ่าน
แล้วแบบนี้คิดค่าบริการในการผ่านสถานีนี้ด้วย
แบบนี้เอาเปรียบผู้ใช้บริการหรือเปล่า

ถ้าดูจากสถานีอารีไปยังสนามเป้า

ราคาค่าโดยสารอยู่ที่สิบห้าบาท
อารีไปสนามเป้านะสิบห้าบาท
ส่วนอารีไปสะพานควายเดินทางผ่านหนึ่งสถานีเหมือนกัน

แต่ว่าทำไมราคาเป็น ยี่สิบสอง บาทล่ะ
ก็หนึ่งสถานีเหมือนกันเขาบอกว่าเพราะมันต้องผ่านเสนาร่วมไง
คือมันมีสถานีเสนาร่วมที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ก่อสร้าง
แต่ว่ากลายเป็นว่ามีส่วนต่างออกมาเจ็ดบาทที่มันเพิ่มขึ้นจากระยะทาง
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องจ่ายยี่สิบสองบาท
แบบนี้เอาเปรียบไหมในเมื่อยังไม่ได้เปิดใช้เลย

นอกจากวิภาควิจารณ์กันหนักในโลกออนไลน์แล้วนะคะ
ตอนนี้ลามไปถึงการเขียนกระทู้ร้องเรียน
เพื่อจะเชิญชวนผู้ที่เห็นด้วยร่วมกันเรียกร้อง
ตอนนี้มีคนลงชื่อสนับสนุนเกือบพันคนแล้วนะคะ
สถานีเดียวเหมือนกันทำไมราคามันไม่เท่ากัน
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์
เขาชี้แจงออกมาเลยนะคะว่าเรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดของผู้ร้องเรียน
อัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าไม่ได้คิดตามสถานี
เขาคิดตามระยะทางเหมือนรถแท็กซี่เหมือนรถเมย์แบบนั้นอะ
เขาก็คิดตามระยะทางซึ่งจากการออกแบบค่ะ
ระยะห่างของแต่ละสถานีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร
ซึ่งการกำหนดค่าโดยสารก็จะต้องสอดคล้องกันด้วย
แต่ทีนี้เพื่อให้เกิดความสะดวกในการจัดการระบบ
เขาก็เลยกำหนดค่าโดยสารให้เป็นไปในแต่ละช่วงสถานีเฉย
อย่างเช่นลงที่สถานีแรกคิด สิบห้า บาท
ลงสถานีที่สองคิดเพิ่มขึ้นเจ็ดบาท
สถานีที่ สามถึงเจ็ด ก็คิดค่าโดยสารเพิ่มขึ้นสถานีละ สาม บาท

จริงแล้วเนี่ยเขาคิดตามระยะทางเพียงแต่ว่าเวลาที่คนซื้อไง
จะได้เหมือนกับว่ามันไม่มีมิเตอร์ให้เราดูถูกไหมคะ
ก็คือซื้อให้เห็นเป็นราคาเน็ตไปเลยว่าโอเค
สถานีนี้หนึ่งสถานีเท่านี้สองสถานีเท่านี้ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยลองคิดราคาตามผู้ร้องเรียนเขายกตัวอย่างเอาไว้
อารีไปยังสนามเป้าเนี่ยเดินทางหนึ่งสถานีใช่ไหมคะ
ห่างกันประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน อันเนี้ยสิบห้า บาท
แต่ว่าสถานีอารีมาที่สะพานควาย
ระยะทางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร อันนี้หนึ่งสถานีเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรไงคุณ มัน เกินออกมา ค่ะ
ก็เลยคิดส่วนต่างเป็น ยี่สิบสอง บาท
ฉันอยู่แถวนั้นจริงอารีไปสะพานควายเนี่ยไกลกันมากจริง

มันต่างกับสถานีอื่นที่มันจะอยู่ใกล้กันเดินกันถึง

บางทีเราลงสนามเป้าเรายังเดินมาอารีได้

ไม่ได้เพราะว่าตรงช่วงตรงกลางที่กำลังจะมีการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าเสนาร่วม
ก็จะมีธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ตรงนั้น เนี่ยก็ ค่ะ
คือคนเยอะเขาก็เลย อะสร้างตรงนั้นอีกสักสถานีดีกว่า อืม
ระหว่าง เพื่อความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นก็อะ
ถึงเรื่องระบบการคิดค่าโดยสารว่าเป็นตามระยะทาง
เพื่อที่ผู้ใช้บริการก็จะได้มีความเข้าใจที่ตรงกัน
แล้วก็จะได้ไม่เข้าใจผิดกันแบบนี้